บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

มาเติมแซ่บมื้อบ่ายกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะกับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ

ไม่ใช่เอามาเสิร์ฟข่าวแซ่บของเรากันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับหนุ่มก้าวจีรายุก่อนหน้านี้เคยโดนอดีตผู้จัดการส่วนตัวโกงเงินค่าตัว
ทำให้มีปัญหาผิดใจกับคุณแม่ก้อยมาแล้วนะคะ
ล่าสุดหนุ่มก้าวก็เลยแก้ปัญหาด้วยการให้คุณแม่ก้อยนี่แหละมาเป็นผู้จัดการส่วนตัว
เขาบอกว่าคนในครอบครัวนี่แหละไว้ใจได้ที่สุดค่ะ
โอ้ยเป็นปัญหาคาราคาซังมานะคะ

ใช่คุณก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของนักแสดงวัยรุ่นก้าวจีรายุกันเลยทีเดียวนะคะ
ที่ให้บุคคลนอกครอบครัวเข้ามาดูแลผลประโยชน์จน
ปัญหาตามมามากมายซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ชี้แจงว่าตอนนี้เนี่ย
ให้คุณแม่ก้อยกลับมาดูแลคิวงานตามเดิมแล้วซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดตามที่มีกระแสข่าวเมาส์ออกมา
เพราะว่าคุณแม่ให้อิสระในการทำงานทุกอย่างเมื่อเกิดปัญหาติดขัดอะไรก็จะหันหน้ามาปรึกษา
และร่วมมือกันแก้ไขปัญหาค่ะ
ตั้งแต่วันที่เราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาดูแลเรามาตั้งแต่เด็กแล้วเพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านๆมาก็คือด้วยความที่แบบเขาอายุมากขึ้นแล้วก็ให้ลูกแบบได้ได้ได้ได้ทำงานแบบกับ โดยที่แบบเหมือนไม่ไม่ต้องมีห่วงหน้าห่วงหลังตอนนี้ก็คือแค่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะให้คุณแม่ดูแลเนี่ยแหละก็ต้องมีสกรีนแน่นอนเพราะว่าด้วยความที่เราเองก็ ต้องเรียนด้วยอะไรหลายๆอย่าง
แล้วเวลาเราก็ต้องจัดสรรดีๆด้วยอะไร
เรื่องของคิวเรื่องของอะไรมันก็ต้องให้ลงตัวถึงจะทำ
พอเราโตขึ้นคุณแม่มาดูแลชีวิตเราเรามีอึดอัดบ้างไหมครับ
ไม่นะครับคือแม่ค่อนข้างที่จะให้ผม เป็นตัวตัวเอง

เพราะฉะนั้นผมผมผมผมถึงสบายใจมากที่จะ โอเคทำทำงานกับแม่
ส่วนทางด้านผลงานซิงเกิลล่าสุดบันทึกในใจนะคะ

เพราะว่าได้รับกระแสตอบรับจากแฟนเพลงดีเกินคาดนะคะ
แล้วก็ได้เพื่อนสนิทอย่างมายวิรพรมาเป็นนางเอกเอ็มวีให้ด้วย

แต่หนุ่มก้าวเขาก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกันจ้า

ก่อนหน้านี้ก็มีก็เอาออกไปบ้างสลับกันไปบ้างแล้วแต่
แต่ว่านักร้องนำก็ยังคงอยู่
แต่ว่าคิวใครว่างไม่ว่างบางทีก็มีเส้นทางต่างกันออกไป

ทำไมจะมาทำหน้าที่แทนจะรับเงินแทนถูกป่ะ